เหตุการณ์หนึ่งนะครับเข้าใจว่าบุคลากรทางการแพทย์
เหนื่อยมากกับสถานการณ์โควิดแต่ว่ารอบนี้เนี่ยมันทำใจยากเหลือเกินฮะ
มีคุณพยาบาลท่านหนึ่งซึ่งเราไม่เห็นหน้าท่าน
ไม่แน่ใจว่าคำว่าหัตถการอยู่ในช่วงการดูแลหรือผ่าตัดกันแน่
ผมอ่านให้กลัวท่านอ่านไม่ไม่ทันดึงออกทำหาอะไร
คุณหมอนะฮะที่เสียงหลุดออกมาเนี่ยถึงขั้นกล้องวงจรปิดสะเทือนเลย
เพราะเสียงคุณหมอมันร้อนแรงเหลือเกินเสียงไม่เท่าไหร่
การง้างมือเนี่ยง้างตั้งแต่บางชันเลยฟาดไปที่คุณพยาบาล
นั่นคือคุณหมอฮะเหตุการณ์นี้ฉุนจัดดูออกเลย
แต่ไม่แน่ใจว่าเกิดจากเรื่องอะไรคุณหมอท่านนี้กับพยาบาลสองท่านไหนสองท่านอะ
ขวามือซ้ายมือ สองท่านแต่คนโดนคือคนซ้ายมือที่โดนแบบเต็มๆเลยนะครับ อ่า
เลยไม่แน่ใจว่าตกลงแล้วนี่คือกระบวนการในการดูแลผู้ป่วย
ลักษณะแบบไหนผู้ป่วยเขาสลบใช่ไหม ถ้าไม่สลบก็รีบสลบเถอะ
ไม่อยากตื่นขึ้นมาเจอเหตุการณ์แบบนี้เลยได้ยินเสียงดังฟังชัดเหลือเกิน
คำด่าทั้งการฟาดไปที่มือของพี่พยาบาล
ดังเพี้ยเลยลั่นห้องขนาดนี้อีกคนนึงไม่ช่วยเพื่อน
สุประโชคคุณไม่เข้าใจเลยเหรอสารบบเนี่ย
จะให้ฉันยืนยื่นหน้าไปหมออย่าไปตีเพื่อนฉันฉันโดนแทน
ถ้าเป็นแบบนั้นต้องเข้าใจกันหมดเลยกับเหตุการณ์ครั้งนี้นะ
ถ้าจะเป็นอย่างนั้นจริงผมสงสารคนไข้เลยนะ
สลบไงตอนแรกไม่เป็นไรไม่ได้ฉีดยาสลบเลยนะ
แต่สลบไปเรียบร้อยแล้วไม่อยากตื่นมาเจอกับเหตุการณ์นี้เลยฮะ
ทำร้ายร่างกายและจิตใจของพยาบาล
เขาทำงานหนักนะฮะทำงานหนักยังมาเจอเหตุการณ์แบบนี้
เจอคุณหมอฟาดแบบนี้นี่เขาโตยังพยาบาลก็ต้องโตแล้วอะ
แล้วเจอขนาดนี้เหมือนตีเด็กยังไงก็ไม่รู้
แต่คดีอย่างนี้เป็นคดีอาญานะฮะยอมความไม่ได้
ดังนั้นขอให้สภาการพยาบาลช่วยดูแลเรื่องนี้ด้วย
แล้วก็ขึ้นแฮชแท็กเซฟพยาบาลฮะ
มีคนเข้ามาแสดงความเห็นจำนวนมหาศาลเหลือเกิน
คือมาแสดงความเห็นใจคุณพยาบาลท่านนี้
แล้วมาถล่มใส่คุณหมอท่านดังกล่าวว่าตกลงพี่เป็นอะไรคุณหมอเป็นอะไรทำไม
ถึงมาทำร้ายร่างกายแล้วมาด่าคุณพยาบาลเนี่ยใช้คำนี้นะเหมือนหมูมันหมา นี่คุณพยาบาลนะ เวลาเราเจอหมอเราเจอพยาบาลเราเนี่ยเป็นนักข่าวยกมือไหว้นะ ทำไมถึงทำถึงขนาดนี้นะฮะ เออหงุดหงิดเหรอ ค่ะ ใช่เออ
แต่มีรายงานเพิ่มเติมบอกโดยปกติ
คุณหมอท่านนี้เขาเป็นแบบนี้อยู่แล้ว
เขาจะเป็นคนเสียงดังเสียงดุแล้วก็ลงไม้ลงมือแบบนี้อยู่แล้ว
คือพี่ต้นอารมณ์แบบอาจารย์หมอป่ะ
อาจารย์หมอที่ท่านอาจจะมีคุณวุฒิวัยวุฒิสูงก็หน่อยแล้วก็

ก็จะดุดุหน่อย อะไรประมาณแบบนั้นนะฮะ แต่ใจใจใจใจร้อนไปหน่อย
แต่ว่าเบื้องต้นตามรายงานบอกว่านี่คือโรงพยาบาลสงฆ์นะฮะ
วันนี้คือ สิบเก้า กรกฎาคม
เชิญทั้งคุณหมอเชิญทั้งพยาบาล

ตกลงจะจบง่ายแบบคดีคุณนัทพงศ์อีกแล้วเหรอ?

มันเป็นความเข้าใจที่คลาด เคลื่อน คาดเคลื่อน
คือคุณหมอก็มีสิทธิ์ดุหากพยาบาลทำผิด
ทำพลาดลักษณะแบบนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นได้
ซึ่งวันนี้ทั้งสองฝ่ายผู้บริหารจะเชิญมาเคลียร์กัน
วันที่ สิบเก้า กรกฎาคมคือวันนี้นะครับ